ทุกวันนี้ผมอยู่กับยายสองคน ยายเรียกผมว่าพี่ออโต้

มีรถยนต์ปิกอัพจะมาชนข้างหลัง
ตอนนี้ก็เจ็บหลัง

บ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
สนับสนุน

จุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power

ที่กำลังเปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ครับ

เกมโชว์หนึ่งเดียวของเมืองไทยนะครับ

ครบสิบเพลงมีสิทธิ์หยิบเงิน

เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

สู้ชีวิต
กันอย่างต่อเนื่องแจกกันอย่างยาวนาน

ทั่วประเทศไทยที่อยากได้เงินทุน

เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบหยิบไปเลย

หนึ่งล้านบาทนะครับเราพร้อมจะแจก
อย่างที่บอกครับไม่ต้องร้องเพราะไม่ต้องร้องดี

หอบฮิ้วร่างกายมามาเปล่งเสียง

สิบเพลงเท่านั้นเองง่ายจริง
ก็ทำกันไปได้หลายคนแล้วทีเดียว
หลังจากทุกเทปออกอากาศนะคะ
แทบจะทุกคนได้รับการช่วยเหลือ

ขอบคุณแทนผู้เข้าแข่งขันทุกคนด้วยนะคะ

ตอนนี้เราอยู่กับผู้หญิง
ที่น่าชื่นใจแทนครอบครัวเขาจริงนะคะ

เขาได้ใช้พลังทั้งหมด

ไม่ว่าจะเป็นแม่ไม่ว่าจะเป็นลูก

อย่างเต็มที่กับพลังของเขาค่ะ

ของห้าชีวิตในครอบครัวครับ
เชิญครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ
วันนี้เราเปิด ตัวคุณโอมาใน

เป็นคนที่ตัวเบาตัวลอยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ได้เงินไปปลดหนี้

ใช้หนี้ไปเจ็ดเหลือเงินเก็บ

เอาไปทำอะไรพี่โอหนึ่งหมื่น

ไม่ที่บ้านมีแต่เตาอังโล่ลูกเก่าๆอะ

เดี๋ยวทุกวันนี้ที่ทำขนมทำอะไร

พัดกันพัดกันเหงื่อไหลใครย้อย

บางทีก็ถ้าไม่มีตังค์ซื้อก็ไปหาฟืน

ก็หมื่นนึงซื้อเตาไป
ประมาณอะเบ็ดเสร็จทั้งเตาทั้งถังแก๊สทั้งอุปกรณ์นะ

สองพัน โอ้ก็โอเคเหลืออีกแปดพันไว้ทำทุน
ก็เอาไว้เก็บเป็นทุนสำรองบ้างนะฮะ
ในยามที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่า
ซื้อขนมให้น้องโอปอลนะฮะ

เขาก็อยากได้ข้อแรกก็คือจักรยาน

ข้อสามอยากให้ยายได้เงินหนึ่งแสน

เร็ว ปั่นเป็นหรือยัง ปั่นเป็นหรือยัง ใช่ไหมเนี่ย

ขึ้นเป็นเป้า

ฮึบหนึ่ง นี่ เออ

เอาเท้าวางตรงนี้เอาเท้าวางตรงนี้อะ ได้ค่ะ

กลัวหล่นไปอีกไปได้เลย ยังไม่กล้า

กลับไว้ค่ะ โอเคไหมอันนี้จักรยานใคร ของใครครับ

เดี๋ยวเขาเอาไปเก็บไว้ให้ไปหนูไปนั่งเชียร์คุณย่าต่อไอ้คุณยายต่อ

โอเคสมหวังดังใจปองไปแล้วนะคะ

พี่โอเห็นหลานได้จักรยานแล้วเป็นไงอะ
ดีใจมากนะเขาตั้งใจมานาน

เห็นเวลาเดินผ่านร้านจักรยานนี่เป็นไงเด็กกันเนาะอยากได้ของเล่นนู่นนี่ นั่น อยาก ได้ เป็นของที่มีประโยชน์ด้วย มาถึงเรื่องของคุณโอนะครับย้ำกันอีกทีคุณโอนะครับนักสู้ชีวิตของเรา มีหนี้อยู่ณปัจจุบันนะครับ เจ็ดหมื่น บาทตอนนี้บ้านยังต้องเช่าอยู่แล้วก็ เป็นหัวหน้าครอบครัวหาเลี้ยงคนเดียว ทั้งอีก ค่ะ
ชีวิตที่เหลือนะครับแล้วต้องการหนึ่งแสนบาทจากรายการของเราตอนแรกที่มาบอกตอนนี้ได้ไปแล้ว แปดหมื่น เพราะว่าร้องไปได้แล้วทั้งหมดห้าเพลงด้วยกัน
ตอนนี้ยังเหลือตัวช่วยอยู่อีกหนึ่งตัว

ก็จะเริ่มกันที่เพลงที่หกซึ่งมีมูลค่าหนึ่งแสนบาทตามที่ต้องการ
ขอให้มันได้เป็นเพลงที่คุณโอรู้จักและร้องได้นะครับภาวนาให้เป็นอย่างนั้น
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หกนะครับมูลค่าหนึ่งแสนบาท

เต้น เคยฟัง ไม่ค่อยได้ร้อง

หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่

เพลงนี้ฟังอินโทรไปแล้วแล้วก็คิดว่า
ร้องได้หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยตัวช่วยตอนนี้

ควักไปใช้หมดแล้ว

มาถึงเพลงที่หก

เปิดอินโทรให้ผู้แข่งขันนักสู้ชีวิต

ก็จะรับเงินสะสมที่สะสมมา

แต่ถ้าบอกว่าสู้ก็แข่งขันต่อไป
และยังมีตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งตัว

ในเพลงที่หกนี้คุณโอ
จะสู้หรือจะหยุดครับ
ในเพลงที่ห้านะครับวันนี้รับไป

หลังจากได้เงินแปดหมื่นจากรายการของเราไป

ขายขนมอะไรไปเลี้ยงหลานไปเหมือนเดิม

เหลือหนึ่งหมื่นอย่างที่บอกเตาแก๊สพร้อมถังแก๊ส อะ
อาจจะอุปกรณ์
เพิ่มหม้อเมื่อกระทะเพิ่มอีกนิดหน่อย
แล้วก็เหลือไว้เก็บสบายใจกว่านะ

คุณยายก็มีความสุขแล้วตอนนี้คุณยาย
ตอนนี้พี่โอได้ตังค์กลับบ้านแน่แล้วแปดหมื่นบาท

ไม่เคยเจอเงินมาแค่นี้นะคะ

ด้วยความจนเราไม่เคยได้เงินเยอะกันขนาดนี้มาก่อนในครอบครัว

ที่ทำให้ภาระอันหนักอึ้งของครอบครัว
ครอบครัวนี้ได้หมดลงกับเรื่องหนี้
แล้วก็มีเงินทุนไปสู้ชีวิตอีกหนึ่งหมื่นบาท
หลังจากนี้ขอให้พี่โอใช้ชีวิตแบบระมัดระวังในเรื่องหนี้สินหรือว่าทุกอย่าง
ขอให้ชีวิตปลอดโป่งไม่มีหนี้และไม่มีโรค
ทุกคนแข็งแรงอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะพี่โอ
ยินดีที่ช่วยให้มาเริ่มต้นกันใหม่
อาจจะยังไม่มีเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัย
แต่ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีก็คือหนี้เป็นศูนย์
จะได้ลืมตาอ้าปากมีความสุขกันพอสมควร
และคิดว่าก็คงจะดำเนินชีวิตแล้วก็พบแต่เรื่องดีต่อไป

วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับนักสู้ชีวิตของเรา คนนี้นะครับ
วันนี้มาแบ่งปันเรื่องราวของเธอแล้วก็คว้าเงินทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราไป แปดหมื่น บาท

ถ้าไปได้สักคนคนข้างหลังก็ไม่มีที่พึ่งอะจ๊ะ
บางวันก็ไม่มีเงินให้หลานไปโรงเรียนจ้ะ
ยายก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะเพราะความจนนะคะ
ตีสี่ก็ต้องตื่นลุกมาทำขนม

บางครั้งกำไรก็ไม่ถึงร้อยร้อยหนึ่งบ้าง

ถ้าท้อสักคนแล้วคนข้างหลังคงลำบาก
ไม่มีที่พึ่งก็ต้องกัดฟันสู้

ได้ครับ
ขึ้นมากเลยไม่เป็นหนี้เขา มีความสุขก็จะ ขายขนม
ไปเลี้ยงหลานไปเหมือนเดิม วันนี้ทำได้แปดหมื่นรู้สึก โล่งใจปลดความ
ธุรกับครอบครัวได้ เงินแปดหมื่นนี้มีค่าสำหรับทุกคนในครอบครัวจ้ะ เงินแปดหมื่นจะเอาไปใช้หนี้ค่ะ แล้วก็เอาไว้ทุนสำรองไว้
ให้หลานเรียนจ้ะขอบคุณทีมงานขอบคุณไทยรัฐขอบคุณกองเชียร์ทุกคนให้
บางแล้วผมรู้สึกว่า

ยายขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนน

ตอนนี้ก็เจ็บหลังทำงานหนักไม่ได้

พี่ออโต้นี่ไม่เคยเห็นหน้าพ่อค่ะตั้งแต่เกิดมา

ด้วยเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ครับ
มีแต่ยายครับ